ต้องระวังฟืนไฟกันด้วยนะครับ

ไฟไหม้อาคารเก่าแก่อายุเกือบร้อยปี

ต้นเพลิงเกิดขึ้นที่อาคารตึกหนึ่ง
ซึ่งข้างล่างเปิดเป็นร้านสะดวกซื้อ
แต่ไฟมันเกิดไหม้ตั้งแต่ชั้นสองนะครับ
ความเสียหายเจ็ดคูหาคุณผู้ชม

แล้วก็รถดับเพลิงต้องระดมกำลังเข้าไป
ฉีดน้ำดับเพลิงใช้เวลาสองชั่วโมง

ดับเพลิงจากเทศบาลเมืองบ้านบึงและใกล้เคียงห้าคัน
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงนะครับ
ระดมกำลังกันเร่งเข้าไปฉีดน้ำ
กัดไฟที่กำลังลุกไหม้ห้องแถวไม้สองชั้น
ของร้านสะดวกซื้อเลขที่ สี่สองเจ็ด เขตเทศบาลเมืองบ้านบึงนะครับ
โดยเพลิงได้ลุกไหม้บริเวณชั้นสองของร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ที่สำคัญคือลุกลามไหมคุณ
เพราะว่าห้องข้างเคียงแล้วก็ตึกแถวตรงนี้เป็นไม้ทั้งหมดนะครับ
ดังนั้นไฟจึงลุกลามอย่างรวดเร็วอีกเจ็ดห้องนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมง
สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ในวงจำกัด

ตรวจสอบไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต

ข้างบนเนี่ยจะมีคนนอนอยู่หรือเปล่าหรือยังไง
ใช่คือเขาตะโกนกันบอกไฟไหม้ไฟไหม้ก็หนีตายลงมากันได้หมดนะครับ
พนักงานร้านสะดวกซื้อเล่าให้ฟังบอกก่อนเกิดเหตุ
ทุกคนทำงานกันตามปกติที่ชั้นล่างนะครับ
หลังจากนั้นได้ยินเสียงดังเหมือนระเบิดที่บริเวณชั้นสอง

แล้วก็มีกลุ่มควันสีดำลอยออกมานะฮะ
จากนั้นก็เกิดเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจแล้วก็ขอรถดับเพลิงเข้ามาช่วยระงับเหตุนะครับ
ทางด้านตำรวจได้ทำการรวบรวมหลักฐานแล้วก็สอบสวนผู้เกี่ยวข้อง
เพื่อจะทราบถึงสาเหตุที่แน่ชัดนะครับ
แต่คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร

ก่อนจะให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานภาคสองลงพื้นที่
และประเมินความเสียหายในช่วงเช้าวันนี้ต่อไปนะครับ
ส่วนเมื่อคืนคนที่พักอาศัยอยู่ตึกแถว

เพราะมันเป็นไม้กลัวเรื่องของการพังถล่มด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกอายุเกือบร้อยปีแล้วด้วยนะคะ